แล้วนะคะเราก็ยังอยู่กันที่บ้านช่อช้างชรา
กับช่วงเวลาที่พี่แจ๊คเขาจะทำอาหารช้างไว้นะ
ตอนนี้เนี่ยอาหารช้างก็น่าจะเย็นแล้ว
ถ้าเย็นก็กินได้เลยค่ะ อุ้ยใจเย็น
ค่ะ นี่เราไม่ใช่นกพิราบนะคะที่จะโปรยให้
นะคะต้องมาปั้นก่อน ปั้นเป็นยังไง
ต้องปั้นเป็นก้อนแล้วก็ป้อนให้
น่ารัก เอาไปดูดีกว่านะคะ

และกิจกรรมต่อไปจะทำให้ช้างล้านลาได้ขนาดไหน
ไปชมกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วครับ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

ลองดูลองดูแล้วครับผม อืมโอเค เข้ากันให้ คลุกคลุกให้เข้ากันนะครับ
เข้ากัน
เราปั้นเป็นก้อนขนาดนี้ครับเรามาคลุกกับรำฮะ
ให้มันเคลือบ ข้างนอก ชุบชุบแป้งทอด ใช่
เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่เราผ่านการกรรมวิธีในการปรุงอาหารให้เขานะครับผม
ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะรอป้อนอาหารช้าง
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้อย่าเสียเวลาครับรอกันเต็มแล้วครับผม
ครับ ครับครับแล้วเราช่วย ทยอยกันป้อน เลยนะครับให้กับหาดช้างกันเลยดีกว่าแล้วแล้วเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวพออิ่มน้ำสำราญเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะพาช้างเนี่ย
ไปทำความสะอาด หรือเรียกง่ายๆว่าไปอาบน้ำช้างกัน เย้

เรียบร้อยแล้วนะฮะกับกิจกรรมการเขาเรียกว่าอาบน้ำให้กับเจ้าช้างน้อยนั่นเองนะครับ
ที่ชอช้างชราแห่งนี้ท่านผู้ชมครับผมนะฮะตอนนี้ต้องขอบคุณพี่วิทย์มากๆนะครับที่
วันนี้ให้เกียรติกับ พวกเรา นะฮะพามาทัวร์กิจกรรมของช้างนะครับผมนะฮะ ครับครับครับครับผม
อยากให้ฝากเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้าน อยากจะให้เข้ามาช่วยการรักษา
เขาเรียกว่าช้างไทยให้อยู่คู่กับคนไทยเป็นนานยังไง ครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าช้างนี่เป็นสมบัติทางธรรมชาติเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับครับ
ที่ตกทอดมาจากบรรพชน เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนพวกท่านนะครับ
มามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ช้างที่บ้านชอช้างชราแห่งนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม
ยดใหญ่แล้วไปเลยเร็ว
การท่องเที่ยวแบบใหม่ที่น่าสนใจจริง

ถ้าใครนะคะมีจิตอาสาสวยงาม

เขาไปเที่ยวได้ที่บ้านชอช้างชรากาญจนบุรีค่ะ

ดูแผนที่ได้ในเฟซบุ๊คของเราค่ะ

สัปดาห์หน้าเป็นวันใหม่วันจันทร์

เดี๋ยวแม่ตุ้มทำให้ดูหน่อยสิ

มันใช่เวลามาเล่นกันไหม

ไปได้แล้ว ไปแล้วไปแล้วแป๊บนึงโอ้โห
สนุกดี

โดยการตัดต้นกล้วยแล้วก็เอาไปให้อาหารช้าง

มันก็เหมือนการยกขบวนขันหมากไปขอผู้หญิงครับท่านผู้ชม